คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดนะคะ

คดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรผู้บริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
พร้อมทั้งนายยงโดดเคลือคนขับรถของนายเปรมชัย
ตกเป็นจำเลยนะคะนายเปรมชัยเป็นจำเลยที่หนึ่ง

ในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน
จากกรณีที่หัวหน้าวิเชียนนะคะ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนเข้าไปควบคุมตัว
นายเปรมชัยพร้อมพวกนะคะ
แล้วก็มีการไปตั้งแคมป์พักแรมในที่ที่เขาห้าม
แล้วก็มีซากเสือดำซากสัตว์ป่าคุ้มครองอีกหลายอย่าง
เมื่อสี่และห้ากุมภาพันธ์
และระหว่างถูกควบคุมตัวนายเปรมชัยกับนายยงเนี่ย
ร่วมกันเสนอว่าจะให้สินบนแก่เจ้าพนักงานผู้จับกลุ่ม
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวไม่ดำเนินคดีในข้อหานี้
ซึ่งตอนที่เป็นข่าวตอนแรก อะค่ะครับ
มันก็มีคลิปเสียงออกมาเป็นคลิปเสียงเสียงคล้าย
ที่มีการเสนอสินบนให้กับเจ้าพนักงานเดี๋ยวลองไปฟังดูก่อนนะคะ
ไม่มีอะไรแล้ว ท่านวิเชียรขออะไรท่าน แล้วท่านเป็นคนจริงใจอะ ครับเดี๋ยวผมจะส่งลูกน้อง มันทุกมาให้ ทหารพม่าโอ้ยเท้าแตะ เท้าแดงอะ พอเห็นก็บอกคุยกับท่าน ผมบรรทุกไปเลยนะร้อยกว่าคู่ อ่า
ท้า ขาเนี่ยบูทแล้วก็แบบ แล้วก็ชุด ชุดนี่ ใส่ แล้วก็วอ แล้ววอแบบว่าสามที่เครื่อง ทำธุรกิจเดียวกันก็ต้อง เปิดทางไว้ก่อน ถ่ายไว้ถ่ายไว้
มาเที่ยวป่าเที่ยวอะไร
ไม่น่าพลาดเข้ามาไม่น่าเอาปืนมา

ทะเบียนอะ เดี๋ยวก็ให้ผู้ใหญ่มาคุยนะ มันก็มีช่องของมันกฎหมายมันก็มีช่องนั้นแหละ
เอามาไม่ใช่เอามาป้องกันตัวด้วยมาชิงสัตว์ป่าด้วย
ว่ากันว่าคลิปเสียงที่คล้ายเนี่ยเป็นเสียงของคนขับรถของนายเปรมชัย
ก็เป็นระหว่างที่กำลังจะพาตัวออกมาดำเนินคดีด้านนอกป่านะฮะ

คดีหลักสารชั้นต้นพิพากษาไปแล้ว

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่รู้รายละเอียดว่าอะไรนำไปใช้เป็นหลักฐาน
ในการดำเนินคดีข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน
แต่ว่าสารท่านใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ

ซึ่งศาลท่านบอกว่าจากการพิจารณาด้วยพยานหลักฐานเนี่ยค่ะ
นายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามฟ้องนะคะ
จากนายเปรมชัยได้มีการพูดส่อเจตนาในลักษณะยื่นข้อเสนอให้สินบน
แก่นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
เพื่อขอให้ปล่อยตัวขณะถูกจับกลุ่ม
แม้จะไม่ระบุว่าสินบนคืออะไร
จึงให้จำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญา
และให้รอรับโทษต่อจากคดีล่าสัตว์ป่าของศาลจังหวัดทองผาภูมิ ครับ
ส่วนนายยงคนขับรถที่เป็นจำเลยที่สอง
สารพิจารณายกฟ้องนะคะ
เนื่องจากพิจารณาแล้วไม่พบความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของจำเลยที่หนึ่ง
เพราะเป็นการพูดคุยคนละเหตุการณ์

เป็นลักษณะการพูดคุยทั่วไปเชิงเสนอแนะส่วนตัว
ซึ่งแม้จะมีการบันทึกเสียงแต่ไม่ได้สอดคล้อง
หรือปรากฏว่ารู้เห็นกับจำเลยที่หนึ่งค่ะ
ซึ่งทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวนายเปรมชัยนะคะ
สารพิเคราะห์แล้วเห็นสมควรให้ประกันตัว
ตีราคาประกันเป็นเงินสดสองแสนบาท
ข้อกำหนดก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
นายเปรมชัยก็กลับทันทีนะคะ
ก็บอกกับสื่อมวลชนแค่สั้นว่าป่วยเจ็บขา
และจะยื่นอุทธรณ์เพื่อสู้คดีต่อไปค่ะ
คดีนี้อายการเป็นคนยื่นฟ้องนะคะ

ถ้าทางนายเปรมชัยจะยื่นอุทธรณ์
นายธนงตภาอายการผู้เชี่ยวชาญ

เพราะว่าทุกอย่างพิจารณาตามพยานหลักฐาน

กรณีที่สารยกฟ้องนายยงด้วยนะคะ
เปรมชัยยังมีคดีครอบครองงาช้างแอฟริกา

สารอาญานัดสืบพยานเดือนสิงหาคมนะคะ
ค้นเจอในบ้านพักในซอยศูนย์วิจัยกรุงเทพ
สารนัดสืบพยานเดือนกรกฎาคมนะคะ

แต่ว่าตอนนี้สองศาลและชั้นต้นเนี่ย

อันนี้คดีล่าสัตว์ป่าเสือดำเนี่ยโดนสิบหกเดือนไม่รอลงอาญาแต่ว่าสู้อุทธรณ์อยู่
แล้ววันนี้โดนอีกหนึ่งปีคดีติดสินบนเจ้าพนักงานเป็นหนึ่งปีสิบหกเดือน
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดต้องจำคุกจริงก็นับการจำคุกต่อเนื่องกันจากคดีแรกเป็นคดีที่สอง